ไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะยังวนเวียนอยู่ที่เรื่องของตัวเลข
ไปกันที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีก่อน
หน้านี้บอกว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าลอยอยู่บนน้ำนะคะ

ไปขอหวยนะคะจากต้นไสขนาดใหญ่อายุนับร้อยปีในป่าคำชโนธนะคะ
ชาวบ้านในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีแห่มาจากทั่วสารทิศค่ะ
กราบไหว้ต้นไสขนาดใหญ่อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะ
ในบริเวณป่าคำชโนธซึ่งถือว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ
ที่มีเรื่องเล่าขานตำนานพี่น้องชาวอำเภอบ้านดุง
ส่วนใหญ่หลังจากการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวแล้ว
ส่วนหนึ่งก็เดินทางกลับแต่บางส่วนที่เหลือคือนักเสี่ยงโชค
พกมาเลยแป้งไม่ว่าจะเป็นแป้งทาตัวแป้งมันสำปะหลัง
แป้งทุกชนิดมาโรยบริเวณโคนต้นไสรากต้นไส
แล้วแต่นักเสี่ยงโชคจะชอบตรงไหนนะคะ
โดยเฉพาะใกล้วันหวยออกก็จะมีนักเสี่ยงโชคมากเป็นพิเศษค่ะ
มีนักเสี่ยงโชครายหนึ่งบอกว่าทุกวันพระและใกล้ถึงวันหวยออก
จะนำเครื่องสักการะมากราบไหว้พร้อมกับนำแป้งมาด้วย
หลังจากอธิษฐานขอโชคแล้วจากต้นไทรใหญ่แล้ว
ก็จะใช้แป้งทาไปมาที่รากนะคะ

มาครั้งนี้มาใช้แป้งทาลูบไปลูบมา
เขาบอกว่านะเขาบอกว่านะเห็นนะคะสำหรับตัวเลข
ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เลขนี้เขาเจอหลายตัวเลยนะคะแล้วแต่ใครจะเชื่อ
หากคนที่โชคดีก็ถูกรางวัลไป
แต่ว่าก็ต้องมีคนผิดหวังด้วยนะคะ